แล้วปรากฏว่าพอกู้ภัยกับตำรวจจะมาช่วยเหลือเนี่ย

ถ้าไม่ช่วยเขาจะเอากู้ภัยมาทำไม

ทำแบบนี้คือเพื่ออะไร ถ่ายคลิปก็ได้
กูด่าแบบนี้แหละมึงยอม
ถ้าเราตัวแบบนี้ ไปเลี้ยง เชื่อกู
มันยังไงเนี่ยดอม ไอ้ที่เซ็นเซอร์ไว้คือไปเลี้ยงควายไป
เออ อ่า ตำรวจโดนด่าครับ
กู้ภัยก็โดนด่าครับ อ่าแล้วยังไง
อุตส่าห์จะไปช่วยเหลือไปให้การช่วยเหลือ ครับ
แต่หนุ่มเมาคนนี้ประสบอุบัติเหตุปุ๊บไม่รู้หัวร้อนอะไร
แต่ลักษณะเขาเหมือนจะเมาเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ
ตอนกลางคืนเลย ตำรวจที่โดนเนี่ยเป็นตำรวจจากสภ.เมืองบึงกาฬนะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยนาทีทำครับโดนด่ายาบคล้ายครับ
ปิดท้ายด้วยการไล่ให้ไปเลี้ยงควายด้วย
กระบะของผู้ชายเมาคนนั้นน่ะเสียหลักไปชนเกาะกลางถนนพุ่งทะลุราวกั้น
แล้วก็ไปตกข้างทางบนถนนหลวงสายสองสองสองบึงการพังโคนครับ
ยังดีไม่มีใครบาดเจ็บแต่ว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยเสียหายไปต้นหนึ่ง
คนที่ถ่ายคืออาสากู้ภัยครับพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

บึงมาแล้วบึงมอเตอร์ไซค์ไปเลยจะไปช่วยเหลือ
พอไปถึงเขายังไม่เห็นรถกู้ภัยก็แปลกใจอยู่
ระหว่างรอรออยู่นั่นแหละ โดนชายคนนี้ชี้หน้าไล่ให้กลับไป

เดี๋ยวไปฟังเจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่อยว่าตอนนั้นเขาเจออะไรบ้าง
ขับมอเตอร์ไซค์ไปผมเอาขาตั้งถึงพื้นปุ๊บผมโดนชี้หน้าบอกมึงกลับไปเลย ไม่ต้องการมึง แล้วที ครับ
เขาก็เรียกผมบอกกลับเลยเขาไม่ต้องการ

ก็เป็นแบบที่เห็นในคลิปเลยครับเขาก็ด่าว่าเนี่ยไม่ใช่ตำรวจจริงเขาถามว่ามึงเป็นใครมึงไม่ ห่วงประชาชน
จะเอาแต่กฎหมายแต่ที่จริงแล้วอะ
คนที่เขาด่าเป็นตำรวจจริง ครับ แล้วก็ทำงานมานานแล้วด้วยครับ

ทางพันตำรวจเอกจรูล ศักดิ์ ลำพุท ธานะครับรักษา ราชการหน้าที่ในวันดังกล่าวนะครับ ว่าหลัง จากได้รั
แทนผู้กำกับสพเมืองบึงการบอกว่า
ตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็ถามว่ามีใครบาดเจ็บเปล่า

หลังจากนั้นก็เลยถามถึงพรบแล้วก็ใบขับขี่
คุณตำรวจเนี่ยพันตำรวจเอกจรุลศักดิ์บอกทุกอย่างทำตามขั้นตอนเลย
แต่คาดว่านี่แหละพอถามแบบนี้
ก็เลยทำให้ชายเมาคนนั้นเขาไม่พอใจ
มาถึงก็ถามถึงพรบถามถึงใบขับขี่อะไรแบบนี้นะฮะ
พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ถามว่าเข้าข่ายผิดอะไรบ้างเนี่ย
โอ้โหน่าจะน่าจะเยอะกว่าเมาแล้วขับ

มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็ เดี๋ยวจะออกหมายให้มา ฮะ
รับทราบข้อกล่าวหาต่อไปอาจจะต้องรอให้หนุ่มคนนั้นส่างก่อน
แล้วไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่าว่าพูดอะไรไป

ในข่าวบอกไหมว่าปริมาณแอลกอฮอลเท่าไหร่
ไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกถ้า